เรามาต่อที่เรื่องของการประชุมรัฐมนตรีพลังงานอาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่ ที่พม่านะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของไทยก็ผลักดันเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนในภูมิภาคครับ
รวมทั้งมีการลงนามความร่วมมือกับลาวแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับในการประชุมครั้งนี้
การลงนามความร่วมมือพัฒนาสายส่งไฟฟ้าระหว่างไทย ลาว และมาเลเซีย
เป็นที่สนใจของทั้งสื่อไทยและสื่ออาเซียนอย่างมากค่ะ
เนื่องจากการลงนามดังกล่าวจะนำไปสู่ความมั่นคงด้านพลังงานของภูมิภาคอาเซียนได้เป็นอย่างดี
ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของไทยประกาศจุดยืนชัดเจน
ที่จะผลักดันให้ภูมิภาคอาเซียนมุ่งสู่ประชาคมที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
พลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจในโครงการศึกษาการซื้อขายไฟฟ้าข้ามแดน

ตามแผนปฏิบัติการว่าด้วยความร่วมมือด้านพลังงานอาเซียน

โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่า
โครงการดังกล่าวจะทำให้ภูมิภาคอาเซียนมีความมั่นคงด้านพลังงานเพิ่มขึ้น
โดยลาวมีศักยภาพด้านการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดอยู่แล้ว
ขณะที่ไทยก็มีศักยภาพด้านสายส่ง

ที่สามารถขยายส่วนต่อเพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าของภูมิภาคอาเซียน
ก็สำเร็จจนวันนี้ได้ลงนามสามประเทศคือไทยลาวมาเลเซีย
หลังจากนี้ไปก็คงจะเข้าสู่การปฏิบัติ
อาจจะมีการศึกษาเรื่องกับค่าธรรมเนียมต่างๆในการที่จะผ่าน
แต่ละประเทศต่างๆนะถ้าได้ข้อยุติคงดำเนินการได้นะ
ซึ่งมาเลเซียเองเขาเสนอว่าถ้าเป็นไปได้ตุลาปี สองพันสิบ
น่าจะดำเนินการได้นะ เราก็คิดว่าเราไม่มีปัญหา
แต่ถ้าช้าไปก็คงจะไม่เกินสองปีข้างหน้า
ประโยชน์ขั้นต้นเป็นการนำร่องหนึ่งร้อยเมกะวัตต์

นอกจากนโยบายเพิ่มความมั่นคงด้านพลังงานให้กับภูมิภาคอาเซียนแล้ว
รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานไทยยังประกาศจุดยืน
ผลักดันขับเคลื่อนอาเซียนสู่ประชาคมพลังงานสะอาด

เพื่อให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการว่าด้วยความร่วมมือด้านพลังงานอาเซียน
ซึ่งเน้นการส่งเสริมความมั่นคงด้านพลังงาน

การร่วมกันพัฒนาพลังงานสะอาดในภูมิภาค
การใช้พลังงานสะอาดให้มีประสิทธิภาพ

ตลอดจนความร่วมมือในด้านการบูรณาการโครงสร้างพื้นฐาน
และการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนทรัพยากรภายในภูมิภาคอาเซียน
อีกหนึ่งพันธกิจสำคัญตามกรอบยุทธศาสตร์ด้านพลังงานอาเซียน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้า
สมาชิกอาเซียนจะต้องลดความเข้มข้นของการใช้พลังงาน
ให้ได้ร้อยละยี่สิบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ

ให้ได้ร้อยละยี่สิบสาม ของพลังงานผสมผสานอาเซียนภายในปี สองพันห้า
ส่วนการประชุมรัฐมนตรีพลังงานอาเซียนครั้งต่อไป
จะมีขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงเนปิดอร์ประเทศพม่าค่ะ